การมีการไปไล่ยิงหนุ่มนักธุรกิจที่หน้าทางเข้าของสนามบินขอนแก่น
ผู้เสียชีวิตมือหนึ่งกำสร้อยมือหนึ่งกำพระเครื่องอยู่
สภาพถูกยิงเสียชีวิตนะครับ
จากการตรวจสอบข้อมูลพบว่ามีการไล่ยิงกันมาอย่างอุกอาจมากเลย

เหตุการณ์เกิดขึ้นที่บริเวณถนนทางเข้าท่ากาศยานที่ขอนแก่นนะครับ
ตำรวจสภบ้านเป็ดพร้อมกับเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานสี่เข้าไปตรวจสอบ
ผู้เสียชีวิตคือนายพนมทิพย์รัตนมงคลอายุสี่สิบปี
หงายเสียชีวิตอยู่ริมฟุตบาทครับ
เขาถูกยิงด้วยปืนไม่ทราบชนิดไม่ทราบขนาดสองนัด
มือขวากำสร้อยคอทองคำมือซ้ายกำพระเครื่องครับ
ไปถามชาวบ้านซึ่งอยู่ในจุดใกล้เคียงคือคุณนัทพรเนี่ยบอกแบบนี้
เหตุการณ์มันเกิดประมาณตีสี่ที่ผ่านมา
ตอนนั้นกำลังเปิดร้านขายของได้ยินเสียงปืนดังขึ้นสี่ห้านัด
แล้วก็เห็นรถคันหนึ่งวิ่งผ่านเข้าไปยังสนามบินอย่างรวดเร็วครับ
เมืองต้นตำรวจก็ตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดใกล้เคียง
พบว่าในภาพเนี่ยตอนตีสี่ห้าสิบแปดนาทีคุณผู้ชมดูภาพนี้
นี่ฮะรถของผู้ก่อเหตุไปแล้วครับนะฮะ
รถคันนี้ครับเดี๋ยวตรวจสอบอยู่ว่าเป็นรถของใครแล้ว
ใช่รถของผู้ก่อเหตุหรือไม่นะฮะเพราะว่า

มาโอ้โหพอเห็นศพผู้เสียชีวิตร้องไห้ร้องห่มแทบขาด
ใจครับ ล่าสุดมีพยานไปให้ข้อมูลกับ
ตำรวจนะครับว่าผู้ตายเนี่ยเป็นนักธุรกิจ
ในการซื้อขายโทรศัพท์มือถือในตลาด
ตาลที่ขอนแก่น ก่อนเกิดเหตุผู้ตายขับรถยนต์มากับเพื่อนสองคนแต่มา
คนละคันเหมือนนัดหมายมาคุยมาเคลียร์อะไรกันบางอย่างต
นี้อาจเป็นเรื่องของธุรกิจเรื่องส่วนตัวและตกลงกันไม่
ได้หรือเปล่านะครับหนึ่งในคนร้าย ก็คือบันดาลโทษะเอาปืนยิงจน
ตายแล้วก็จริงแล้วผู้ตายพยายามวิ่งหนีนะฮะก็เลยอย่าง
เห็นว่าในมือกำทั้งพระกำทั้งสร้อยสุดท้ายไม่รอดโดนยิงเสีย

ตอนนี้ตำรวจกำลังไล่ตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิด
ตามเส้นทางที่คนร้ายหลบหนีแล้วเพื่อนำ
ตัวผู้ที่ก่อเหตุมาดำเนินคดีตามกฎหมายให้ได้นะครับ